มาดูอีกหนึ่งเรื่องฮือฮากันบ้างดีกว่า
ไปดูตลาดที่ไร้เงินสด
จากนี้ไปไม่ต้องพกเงินสดไปตลาดอีกต่อไปแล้ว
ประเทศไทยของเราพัฒนาเป็นไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์

สไลด์ปรวบสแตมป์แล้วก็ทำการสแกนปั๊บ

นี่นี่คือบรรยากาศภายในงานที่ตลาดกิมหยง
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ

เนื่องจากมีกิจกรรมเปิดโครงการตลาดไร้เงินสดครับ

สัมผัสประสบการณ์ใหม่สู่สังคมไร้เงินสด

ตกลงกับแม่ค้าได้ว่าราคาเท่าไหร่
ก็จ่ายด้วยการสไลด์หน้าจอมือถือ
ปั๊บสบายเลยและตอนนี้นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยมีตลาดสามแห่งที่เข้าร่วมโครงการ

ตลาดกิมหยงอำเภอหาดใหญ่จำนวนสองร้อยล้านค้านะครับ
แล้วก็มีตลาดสดเกษตรของมหาวิทยาลัย
สงขลานครินจำนวนเจ็ดสิบร้านค้า
และตลาดไร้เงินสดศูนย์อาหารมหาวิทยาลัย
เทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยอีก สิบหก ร้านค้าครับ
นี่แล้วก็ที่นี่เห็นกันแล้วก็รู้จักกันดีแล้วครับ
ตลาดกิมหยงเป็นที่รู้จักของทั้งคนไทยคนต่างชาติ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เข้ามาจากประเทศมาเลเซีย
มาเยอะมากเลยนะครับคือถ้าไปแล้วจะต้องแวะซื้อของที่นี่กลับบ้าน
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับของการก้าวสู่ตลาดไร้เงินสด
และยังเป็นหนึ่งในตลาดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของภาครัฐอีกด้วย
กิจกรรมนี้นะครับนอกจากธนาคารกรุงไทยเนี่ย
และยังติดตั้งให้กับรถสามล้อด้วย

รถสามล้อบางทีจ่ายเงินเนี่ยนะครับ

ไม่มีเศษทำไงล่ะ

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบริการดีนะครับ
แน่นอนครับกระทรวงการคลังเขาเตรียมพัฒนา
นี่แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ
ในการจ่ายเงินที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยอีกด้วย
ไม่ใช่จะไปสแกนแล้วก็เหมือนกับไปพูดคุยกันในไลน์
ชี้ทางเนี่ยชี้ทางตลอดเลย
ก็เห็นนี่มันเป็นเรื่องของการซื้อของในตลาด
บางทีคุณชนะนี่เดินไปถาม

แต่แท้ที่จริงแล้วไปขอไลน์เขานั่นเองนะฮะ
กดไลค์กดไลค์ตรงนี้จ้าหลายคนส่งมา